ก็ต้องให้สาวที่อยู่คนเดียวต้องระวังกันไว้หน่อย

เพราะว่ามีชายหนุ่มไปขโมยชุดชั้นในที่ขอนแก่นคืนเดียว
เข้าไปหกที่คุณผู้ชมกวาดไปเรียบเลยนะฮะ
แล้วก็มีภาพวงจรปิดเพื่อตามล่าคนร้ายออกมา
สังเกตในวงกลมสีแดงที่เราวงเอาไว้ให้นะครับ
เหตุการณ์นี้ถูกเปิดเผยโดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าปริยพรครับ
โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดนะฮะในหอพักแห่งหนึ่งที่อำเภอน้ำพองที่ขอนแก่น
บันทึกภาพคนร้ายเป็นผู้ชายสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
เดินเข้าไปที่หน้าห้องพักก็มีเสื้อผ้าตากไว้ที่ราวตากผ้า
จะลงมือขโมยชุดชั้นในของผู้หญิงแล้วก็รีบเดินออกไปอย่างรวดเร็วครับ
เหตุเกิดสักประมาณเที่ยงคืนของวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะครับ
โดยเจ้าของเฟซบุ๊คลายนี้ยังได้โพสต์ข้อความระบุว่า
โรคจิตขโมยกางเกงในเสื้อในวันเดียวโดนไปหกหอมันตะเวนลักนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
แถวหอทางโรงงานกระดาษแล้วก็โรงงานเครื่องใช้ไฟฟ้า
ใครพอจะเคยเห็นรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายรบกวนช่วยแจ้งด้วยค่ะ
ก็มีการโพสต์ทั้งคลิปทั้งข้อความแบบนี้นะฮะ
ทีนี้เนี่ยนะคะหลังจากนั้นก็ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็เดินทางไปพบกับคนที่นำคลิปนี้มาโพสต์เฟซบุ๊กนะ
แต่ว่าเขาบอกว่าขอไม่เปิดเผยชื่อเนี่ยนะคะ

เล่าเหตุการณ์บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นคือบริเวณหอพักใกล้กับโรงงานชื่อดังในพื้นที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
โดยคนร้ายได้ขโมยเสื้อในกางเกงในของผู้หญิงไปเกือบสิบตัวค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเพื่อนที่เช่าหอพักอยู่ในระแวกใกล้เคียงกันก็เคยถูกขโมยชุดชั้นในไปด้วยเช่นกัน
ซึ่งคืนเดียวถูกคนร้ายบุกขโมยชุดชั้นในตามหอพักไปถึงหกแห่ง
ทำให้สาวโรงงานในพื้นที่ในระแวกนั้นเนี่ยนะคะก็หวาดภาวะเพราะเกรงว่าอาจจะได้รับอันตราย
ก็เลยนำคลิปนี้เนี่ยเข้าแจ้งความกับตำรวจให้ช่วยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดค่ะ